สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
เที่ยงบ่ายแบบนี้ค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่าค่ะ

ค่ะข่าวแรกวันนี้นะคะบอกเลยว่า
โอ้โหกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
น้องพี่ที่รักนั่นเองนะคะ
แล้วก็นางเอกของเราคือยายาอุรัสยา
มันมีกระแสมาแบบนี้ค่ะกับการเปรียบเทียบกับน้องเอลลี่
เอลลี่เนี่ยลูกสาวของพี่หม่ำกับพี่จอย
เล่นเป็นน้องยายาตอนเด็กนั่นเอง
มีการเปรียบเทียบว่าเออยาย่าเล่นภาพยนตร์เรื่องแรก

แต่กลายเป็นว่าน้องเอลลี่เนี่ยยังแสดงไม่ถึงบทบาทว่าอย่างนี้นะคะ
งานนี้สาวยายาจะว่ายังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นใครตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องคนเขาก็ต้องเปรียบเทียบว่าเอ๊ะมันเหมือนไหมแต่ว่าเท่าที่ feedback มาค่ะน่าจะแบบส่วนบุคคลน้อยมากๆที่คิดว่าไม่เหมือนค่ะส่วนมากทุกคนคิดว่าเหมือนมากๆ อะ ดิฉันพูดในฐานะเป็นคนที่เข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้วนะคะ เออค่ะ คุณ

เล่นได้ดีมากค่ะคุณดีแบบเหมือนไม่ได้เล่นภาพยนตร์
เหมือนก็เป็นแสดงเป็นปกติ

เล่นธรรมชาติ ธรรมชาติเออจะใช้คำนี้แหละนะคะ

คุณอายุเท่านี้ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวความคิดแฟชั่นเขาทุกอย่างดีหมด

ส่วนประเด็นที่เหล่าแฟนคลับเอ็นไวน์พากันฟิน
แซวว่านางเอกสาวยายาหวงพี่ชายสุดเลยนะคะ
นอกจากณเดชนคุกิมิยะแล้วสุด
จนถึงขั้นที่ไปตามเฝ้าฝ่ายชายติดขอบสนามบาสเก็ตบอลเนี่ย
ทำเอานักแสดงสาวตอบแบบเขินเลยทีเดียวค่ะ
จะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังยายาอีกทีนึงค่ะ
ไม่ได้ไปเล่นกับพี่ณเดชน์ค่ะ

ก็มีคนแคปมาเออภาพค่อนข้างจะดู

ไม่มีเลยค่ะจะพักกันแทบล้ม

แหมว่าเขามองกันแค่สองคนไง

หลายคนแซวย่าไปเฝ้าพี่แบร์เล่นบาสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ No.

หลายคนเข้าใจผิดไปแล้วว่าเราแบบไปหาพี่แบร์ที่สนามบาส
หรือว่าตามไปเชียร์อะไรอย่างนี้

ปฏิเสธแบ๊วสายก็คือไปเล่นกีฬาของเขาแหละ
ไม่ได้ไปตั้งใจตามเป้าพี่ชาย

เอาเป็นว่ายายาก็น่ารัก

ส่วนณเดชน์กับยายาน่ารักน่ารักค่ะ

คู่จิ้น เอ็น วาย นะจ๊ะแฟนๆยังเชียร์อยู่นะคะ